สด สดอยู่นี่ค่ะสด
ใหม่ให้เยอะ คือคือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ คุณพี่มดดำเอาอีกแล้ววันนี้
วันนี้เป็นวันที่สองที่เราเข้าเร็ว นะฮะ ค่ะ
ปุ๊บเนี่ยจะมีเหมือนแบบอะไรขั้นสักนิดหนึ่งก่อน

เมื่อวานนี้เนี่ยค่ะเรามีการร่วมสนุกกันเนอะ
ก็แจกรางวัลให้กับคุณผู้ชมที่ดูรายการของเรา
วันนี้เรามีการประกาศผลกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ

ในในเพจเรียกว่าเรียกว่าเป็นเพจไหม

ข่าวใส่ไข่เป็นภาษาอังกฤษ ถูกต้อง ไข่ เค เอ โอ เอส เอ ไอ

สำหรับสิบคนดังนั้นเนี่ยเข้าไปสักนิดนึง
แล้วก็ไปแสดงตัวว่าเราเป็นผู้โชคดีนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาจะได้ติดต่อไปแล้วก็เอาของรางวัลส่งไปให้
ทีนี้วันนี้หลายคนก็บ่นบอกว่า

เราสามารถที่จะร่วมสนุกกันได้นะจ๊ะ
ผ่านทางแฟนเพจของข่าวใส่ไข่ค่ะ

เขาปักหมุดเอาไว้เป็นอันแรกเลยวันนี้
ในรูปไปร่วมสนุก
วิธีการวันนี้เราจะเป็นคำถามค่ะ

ให้หารูปของพิธีกรคนไหนก็ได้
เป็นภาพที่แบบว่าพวกเราไม่เคยเห็นแน่เลยอันนี้

ต้องเป็นรูปที่แบบเอ็กคูซีฟมาก

คนไหนนะคะที่แบบมีภาพที่โดนใจสำหรับพิธีกร

ไปขุดภาพไปพี่ไปหาไหนก็ได้ แองจี้บอกตอนแรก

เมื่อวานเนี่ยคนก็ไปขุดภาพที่พี่หนุ่มเล่นหอแต๋วแตกใช่ไหม

ว่าหอแต๋วแตกเห็นเยอะแล้วลองเป็นภาพอื่นค่ะ
ที่ไหนก็ได้ที่คิดว่าแบบคนน่าจะส่งมาไม่ซ้ำ

แฟนรายการเราเก่งมากหาภาพเลยค่ะภาพใครก็ได้

ทีมงานจะเป็นคนคัดเลือกถือว่าเป็นการสิ้นสุดนะคะ
รางวัลแจกเป็นหนี้

ไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะคะแจกไปเลยสิบคน
รางวัลให้เลือกไหมว่าจะเป็นกลิ่นไหน
ทุกกลิ่นอันนี้ยืนยันได้นะจ๊ะ
แล้วเดี๋ยววันต่อไปพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นแบบว่า

เพราะว่าคนเข้าไปฝากในไปติดแฮสแท็ก

ขึ้นหน้าจอให้หน่อยมีไหมขึ้นหน้าจอหน่อย

ถ้าเกิด มดดำเนี่ยเขา

โอ้หนูก็รู้สึกมันนั่งอยู่ตรงกลางไว้เนอะ เออ เขาพูดตั้งแต่เมื่อวานไงเขาออกตัวแล้วว่าวันนี้ น่าจะมา ทุกวัน

ถ้าก็จะบริหารบริหารได้แต่นางเป็นคนอย่างนี้

เนี่ยนะเอ้าไปดูเรื่องแรกวันนี้นะครับ
กรณีที่สจดำเนี่ยนะครับก็ก่อเหตุนะฮะ
ฆ่ายกครัวก็คือไปสังหารภรรยาตัวเอง
แล้วก็ลูกอีกสองคนอายุสิบสามแล้วก็สิบเอ็ดปีนะครับ
คุณพระดำเดี๋ยวก่อนนะฮะนี่คือมันรายการทีวีนะครับ
แบบว่าสมัยยังละอ่อนหรือว่ารูปพี่มดดำจากที่ไหน

กองกระถิ่นหนุนเยอะใหญ่เลยเนาะตัวเองพลาด
แว้งกัดคนไว้เยอะเหลือเกินกองกระถิ่นเธอนี้เยอะนะ
ไปดูเรื่องนี้เรื่องแรกนะครับอย่างเมื่อกี้บอกไปนะเรื่องราวของสจดำนะครับ
ก็ไปก่อเหตุนะฮะก็คือไปฆาตกรรมภรรยาตัวเองแล้วก็ลูกอีกสองคน
แล้วก็สังหารตัวเองด้วยนะครับคือจากกรณีที่นายธวัชชัยทองอ่อน
หรือว่าสจดำนะครับก็เป็นเจ้าของร้านเสบียงทิพย์นะครับ
แล้วก็เป็นอดีตสจอยู่ที่นครศรีธรรมราช ก่อเหตุนะครับ
ยิงภรรยาตัวเองและลูกสองคนนะฮะแล้วก็ยิงตัวเองตาย ในบ้านพักย่านหัวหมากครับ
ซึ่งในวันดังกล่าวนะฮะ ทางฝั่งของสจดำเอง
ประมาณสองล้านห้าแสนบาทให้กับสมรักคำสิง
จริงเขาติดสมรักอยู่สิบล้านนะครับ
แต่ว่าวันที่ตกลงกันเนี่ยคือนัดสมรักที่จะจ่ายเนี่ยคือสองล้านห้าก่อน
สาเหตุทั้งหมดนะครับตอนนี้ตำรวจเองกำลังตามอยู่นะครับว่า
ทำไมสจดำถึงได้มีการกระทำแบบนี้นะครับ
แต่ในมุมของสมรักคำสิงเองเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยนะฮะ
ในวันที่เกิดเหตุเขาตอนเช้านะฮะโทรศัพท์คุยกับทางสจดำ
สจดำพูดคุยเป็นปกตินะครับอ้าวว่าไงสมรักบาสเอ้ย
แล้วก็นัดกับทางสมรักคำสิงนะครับว่า ให้มารับเงินนะฮะ
ให้มารอเขาที่ร้านที่ชื่อว่าระเบียงทิพย์ อ่าโทษนะเสบียงทิพย์
ก็เป็นร้านอาหารของทางฝั่งของผู้ตายนะของสจดำนี่นะสจดำ
ก็ สมรักเองเนี่ยก็เดินทางไปนั่งรอนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยพยายามต่อโทรศัพท์หาสจดำ
เท่าไหร่เนี่ยก็ ไม่รับโทรศัพท์ ก็เลยเดินไปบอกให้ทางพนักงานของร้านเนี่ย
ติดต่อพนักงานร้านก็โทรไปให้สจดำรับสายนะครับ
แล้วบอกเดี๋ยวจะมาสักพักฮะสมรักก็รอ
แล้วก็โทรกลับไปอีกปรากฏไม่รับแล้วคราวนี้
ติดต่อไงก็ไม่รับสักพักเดียวมีตำรวจมาที่ร้าน
แล้วก็ถามว่าร้านนี้เป็นร้านของทางสจดำใช่ไหม
เป็นร้านของทางคุณธวัชชัยทองอ่อนใช่ไหม
ก็ถามว่าเพราะอะไรมีอะไรกันเกิดขึ้น
ปรากฏตำรวจก็แจ้งบอกว่ามีทางเพื่อนบ้านเนี่ยแจ้งมาบอกว่า
ที่บ้านของสจดำเองเนี่ยมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดนะฮะ
หลังจากนั้นเองเนี่ยตำรวจเองก็พยายามเรียกไม่มีใครมาเปิด

ถึงได้รู้ว่านี่คือทางฝั่งของคุณธวัชชัยทองอ่อน

เขาก็เลยตามพี่ร้านอาหารเพื่อที่จะไปถามว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น
สุดท้ายแล้วสมรักคำสิงก็เลยตามตำรวจกลับไปที่บ้าน
คราวนี้แหละฮะกลายเป็นว่าตำรวจก็ไปแล้ว
ไปพบว่าทางสจดำเนี่ยเสียชีวิตอยู่นะครับ
ส่วนลูกสาวนะฮะวัยสิบเอ็ดปีเนี่ย
เสียชีวิตในลักษณะที่เหมือนกำลังวิ่งขึ้นบันได
แล้วก็ถูกยิงเสียชีวิต ส่วนลูกสาวอายุสิบสามก็เสียชีวิตอยู่
ในห้องตรงจุดที่มีคอมพิวเตอร์อยู่
ก็เชื่อกันว่าอาจจะเรียนออนไลน์อยู่ก็ได้
เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสงสารมากเนี่ย
เนี่ยครับ คือที่บ้านเนี่ยนะฮะไปพบพบปืนสามกระบอกนะครับ
ใช้ก่อเหตุนะฮะ ทางสมรักก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ

นั้นขัดทุนไปก็หลายล้าน นะฮะเพราะมี
ประเด็นเกิดขึ้นตอนในช่วงนั้นหลายๆคนคงตามข่าวอยู่นะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าทางสจดำเขารู้ว่าสมรักคำสิงเนี่ยนะฮะ
กำลังเดือดร้อนก็เลยโทรศัพท์มาหาสมรักบอกเฮ้ยบาสมาเอากับพี่นี่
สมรักก็เลยไปรับนะฮะกับทางสจดำสุดท้ายแล้วผ่านไปสี่งวด
ก็ไปงวดสุดท้ายเนี่ยนะฮะ ไปรับเนี่ยสี่พันอ่าสองพันสองพันก้อน
อืม สองพันก้อนก็คือสองพันสองพันเล่มอะนะฮะอ่า
ปึ้งหนาๆเขาเรียกเป็นก้อนสองพันก้อนปรากฏว่าพอกลับมาถึงบ้านเนี่ย
มันหายไปสี่ก้อนไม่ไม่หกร้อยก้อน เป็นเงินประมาณสักสามล้าน ค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นมันก็มีมีเรื่องของบัญชีหนี้สินกันอยู่แล้ว
สรุปแล้วเบ็ดเสร็จสมรักคำสิงเนี่ยก็ไปรับเงินจากชาวบ้านชาวช่องมา
เพื่อที่จะไปเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยไปให้ เป็นหนี้เป็นสินอยู่สิบล้านนะ
อืมก็คือหมายความว่าสจดำเองต้องใช้สมรัก
แล้วก็เลยนัดในวันนี้แหละฮะที่ให้ไปเอา สองล้านห้า
สุดท้ายเนี่ยก็คือก่อเหตุแบบนี้นะครับ ก็เลยกำลังตามดูกันอยู่ว่า
จริงแล้วเนี่ยนะฮะคือสจดำก่อเหตุแบบนี้
เป็นเพราะเครียดเรื่องหนี้สิน เออหรือเป็นเพราะอะไร หรือเป็นเพราะอะไร
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าถูกบิดโคต้าลอตเตอรี่จากที่อื่นมาหรือเปล่า
เพราะหลายคนก็กำลังเพ่งเล็งไปที่เรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับว่า
แล้วลอตเตอรี่เนี่ยสจดำไปเอามาจากที่ไหน นะฮะเอามาเนี่ย
แล้วมาส่งให้สมรักในราคาแปดสิบบาท อ่าต่อฉบับนะครับ
ล่าสุดคุณสมรักเองเนี่ยก็บอกนะบอกว่าไม่เอาแล้วนะฮะ
กับธุรกิจนี้เข็ดเพราะครั้งที่แล้วก็โดนไปทิ้งแล้ว
ครั้งนี้ก็โดนอีกแล้วก็ไม่เอาอีกแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะบวชให้กับสจดำนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่หนีไปไหนนะฮะไม่หนีไปไหนพร้อมกับที่จะ เยียวยา
สำหรับคนที่ เขาเขาเอาเงินมาแล้วไปซื้อสลากกินแบ่งกับทางสจดำ
นี่แหละครับก็เป็นเป็นเรื่องที่ต้องลองตามกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วเห็นว่าพรุ่งนี้บวชบวชใช่ไหมพี่ ใช่ก็จะบวชไงพี่บอกก็จะบวช
เขาได้บวชให้สจดำเขาบอกเขาสงสาร อืม ลองไปฟังพี่เสียงเสียงคุณสมรักกันฮะ ไปครับ
เป็นเพราะเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่เพราะปกติมีอะไรเขาก็
เราก็ไม่ได้บีบเขาเราก็ อย่างชาวบ้านไปบีบเราก็รับประกันชาวบ้าน
ใจเย็นครับใจเย็นครับ อะไรเงี้ยใจเย็นครับใจเย็นครับอย่างเงี้ย
อืม นี่ครับก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวทางสจดำด้วยนะครับ นี่แหละนะ
น้องก็เป็นข่าวที่น่าเศร้าที่บอกว่าสงสารลูกอะลูกสองคนเขาก็คาด
เมื่อวานดูไทยรัฐนิวโชว์อะ คือลูกลูกสาวทั้งสองคนโดนยิงหมดเลย
คนหนึ่งอายุสิบสองคนหนึ่งอายุสิบเอ็ด ใช่ไหมสิบเอ็ดกับสิบสาม สิบเอ็ดกับสิบสาม
ดูช่องเดียวหรือเปล่า อืมซึ่งเขาแบบว่าลูกน่าสงสารแบบเหมือนจะหนีอะแหละ
แต่หนีไม่พ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ภรรยาโดนยิงตรงแบบว่าทางออก
ก็ยังไม่รู้เหตุผลว่าทำไมถึงแบบว่า ทำอะไรอย่างนี้ อืม
ไปอีกข่าวหนึ่งไหมฮะหรือเราไปครบทรงชาติกันก่อนเดี๋ยววันนี้เรามา
ไล่เรียงเรื่องของวัคซีนเพราะว่าอย่างที่เราได้ทราบกันไปอะค่ะ
เดี๋ยวไปครบทรงชาติแล้วกลับมาเล่าให้ฟังแบบละเอียดสักนิดนึง
เอาออกมา ฉีด ที่สระแก้วถูกต้องค่ะตอนนี้จริงๆต้องบอกว่าคลินิกอะ ฉีดที่ สระแก้ว
ถูกปิดไปแล้วเขาก็ต้องไปตามหาเส้นทางกันว่า
เมื่อวานที่เราเล่าไปเนี่ยคือเอ๊ะมาจากทางกัมพูชาหรือเปล่า
เพราะว่าไล่เลียงเช็คประเทศเพื่อนบ้านเราแถวนี้ที่มีก็จะมี
กัมพูชากับสปปลาว ปรากฏวันนี้ค่ะจริง
ก็มีผู้ประกอบการบางรายที่อยู่ทางนั้นเขาก็ไล่เลี่ยงให้ฟังว่า
การขนส่งที่เข้ามาจากทางกัมพูชาเนี่ยมายังไง

ชื้น อ้าวกลับมาก ลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ
โอ้โหมีคนส่งรูปภาพมากันมากมายเลยทีเดียวนะคะ
อันนี้เฉยนะพ่อเนาะไม่ผ่านนะต่อไปค่ะ
บางคนนี่เอารูปแองจี้ขุดแองจี้มาด้วยนะคะ

สมัยเรียน นี่ขุดตั้งแต่สมัยมัธยมกันเลยนะเห็นไหม

นะ อะไรนะสมัยรับงานอีเวนต์ไง

แต่ส่วนมากลูกคุณแม่จะมาพร้อมกับผู้ชายต่างเต็มไปหมดเลย
เราไม่ได้รับมาเป็นสิบสิบปีแล้วไง อืม อ่า
ไปเปิดเส้นทางการขนวัคซีนจรสันแอนจรสันจากกัมพูชานะคะ
เขาบอกว่าราคาเนี่ยขวดนึงเนี่ยนะคะหนึ่งหมื่นห้าพันบาท

แล้วก็มีการจ่ายเงินให้กับคนที่นำข้ามแดนมาเนี่ยค่ะ
คนที่เดินนำเข้ามาเนี่ยนะคะห้าร้อยบาท
เอามาฉีดให้กับคนกัมพูชาตั้งแต่เดือนกันยายน
หลังจากรัฐบาลไทยไม่ยอมให้ทางกัมพูชา
เข้ามาฉีดวัคซีนให้ชาวกัมพูชาในตลาดโรงเกลือนะคะ
ทีนี้เนี่ยผู้ประกอบการรายหนึ่งในพื้นที่ตลาดโรงเกลือ
เขามีการเปิดเผยบอกว่ามีการสั่งซื้อวัคซีนจรสันแอนจรสัน

ภายหลังจากว่ารัฐบาลไทยนั้นไม่ยอมอนุญาตให้ทางกัมพูชาเนี่ย
เข้ามาฉีดวัคซีนให้แรงงานและผู้ประกอบการ

ตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา
โดยซื้อมาเนี่ยราคาขวดละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

รวมค่าฉีดแล้วก็ตกหัวละประมาณ สามพันห้าร้อยถึงสามพันหกร้อย บาท
หมอจะมีการคิดค่าฉีดที่เขาหยิบไปให้คลินิก
ประมาณสักสองร้อย สามร้อยหรือว่าห้าร้อยบาทแล้ว
แต่คลินิกไม่ใช่มีแค่คลินิกเดียวที่ทำนะคะ
ส่วนที่มีคนไทยได้ฉีดยี่ห้อนี้เนี่ยเนื่องจากว่าทางคลินิกจะเอาวัคซีนที่เหลืออย่าง
เขาซื้อมาหนึ่งขวด ฉีดแค่ สามถึงสี่ คนก็จะมีวัคซีนเนี่ยค่ะเหลืออยู่
ทีนี้เพื่อคนไทยต้องการจะฉีด
เขาก็จะเก็บค่าใช้จ่ายประมาณ สองพันแปดร้อย บาท
ซึ่งไม่ใช่ทางคลินิกไปซื้อหรือว่านำเข้ามาค่ะ

กัมพูชาเขาจะสั่งเข้ามา
สำหรับวิธีการนำวัคซีนเข้ามา
ก็คือว่าฝากคนที่ทำงานหน้าด่าน
ที่มีการเข้าออกทุกวันนำเข้ามาให้
เมื่อของมาถึงก็จะไปรับมาแล้วก็จ่ายค่านำเข้ามาขวดละห้าร้อยบาท
นั่นนะคะเป็นกรณีแบบนี้ขึ้นมาเพราะว่าจริงเนี่ยก่อนหน้านี้เลย
ประมาณสักช่วง กลางเดือนสิงหานะคะก็คือทาง กัมพูชาเองเนี่ย
เขามีการแบบว่าเหมือนจะทำข้อตกลงกันว่า
กัมพูชาอยากจะเข้ามาฉีดให้กับคนที่อยู่ในตลาดโรงเกลือที่เป็นชาวกัมพูชา
จะเอาเข้ามาฉีดขอเข้ามาฉีดได้ไหมอย่างนี้ค่ะ
ก็คือตั้งแต่ห้ากรกฎาคมเนี่ยเขามีการทำหนังสือ
ขอเข้ามาฉีดให้คนกัมพูชาแจ้งเรื่องเข้าไป
ตอนนั้นเองเขาก็จะมีการยื่นเรื่องไปทางสบค.
แต่สุดท้ายตอนนั้นเนี่ยคือเหมือนเรื่องนี้มันเงียบไป

ผู้ประกอบการเองเขาก็เลยเล่าขึ้นมาว่าหลังจากตอนนั้นนะคะมันเกิดคลัสเตอร์ที่โรงเกลือ
เราจะได้เห็นกันอยู่ช่วงประมาณแบบสิงหาเนี่ยมีคลัสเตอร์เกิดขึ้นที่โรงเกลือ
เขาก็เลยอยากจะฉีดวัคซีนกันทำยังไงกันดี
ถ้าเป็นผู้ประกอบการที่มีสตุ้งสตางค์อะค่ะเขาก็จะนำเข้ามาอย่างเงี้
ใช้วิธีการที่เราเล่าไปเนี่ยนำเข้ามา

แต่ก็จะมีแรงงานต่างด้าวที่เป็นชาวกัมพูชาที่ทำงานที่ไม่มีสตุ้งสตังค์ที่จะจ่ายเงินนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะยังไม่ได้ฉีด
กลายเป็นว่าวัคซีนเนี่ยณตอนนั้นที่เอาเข้ามาก็เลยจะมีเหลืออยู่
เพราะว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ฉีดกันไปหมดแล้วก็จะเหลืออยู่
แล้วก็มีการขายต่อมาให้กับคนไทยที่อยู่แถวสะแก้ว
แล้วก็เป็นภาพข่าวที่เราได้เห็นกันออกมาแบบนี้ค่ะ
ซึ่งคุณอนุทินเองเนี่ยล่าสุด เขาก็มีการออกมากล่าวถึงกรณีที่มีการลักลอบนำวัคซีนโควิดเข้ามาเนี่ยนะคะ
สันแอนจรสันเนี่ยบอกว่าวัคซีนที่ลักลอบเข้ามาของยังไงก็คือขนเข้ามาแบบนี้ผิดกฎหมายแน่นอน
ตั้งใจทำผิดกฎหมายเป็นเรื่องของตำรวจค่ะไม่ใช่เรื่องของระบบสาธารณสุข
ไม่มีอะไรที่กระทบกับระบบของสาธารณสุขอย่างเด็ดขาด
เหมือนแอบเอาของหนีภาษีค่ะแอบเอาของเถื่อนเข้ามาในประเทศไทย
ก็ต้องเตือนว่าคลินิกที่อยู่ดีใครถือขวดวัคซีนเข้ามาแล้วไปฉีดให้เขา
อันนี้ผิดกฎหมายติดคุกด้วยนะคะแล้วก็เสี่ยงถูกกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
กองประกอบโรคศิลป์เนี่ยสั่งปิดแน่นอนเหมือนอย่างเช่นคลินิกอรัญการแพทย์
อันนี้เขาสั่งปิดไปเรียบร้อยนะคะปิดไปเจ็ดวันแล้วเขาก็ต้องมีการเช็คไป
ซึ่งถ้าใครฝ่าฝืนจริงเนี่ยก็มีโทษตามมาตราสี่สิบแปด ระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน
หรือว่าปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทด้วยนะคะผู้สื่อข่าวก็ไปถามคุณอนุทินอีกว่า
เอากรณีที่ผู้ประกอบการจังหวัดสะแก้วเขาเปิดเผยอย่างที่เมื่อกี้เราไล่เลี่ยงกันไปค่ะ
คุณอนุทินเขาก็เลยบอกว่าเนื่องจากประเทศไทยเนี่ยไม่ยอมให้กัมพูชาเอาเข้ามาอันเนี้ย
จริงจริงหรือเปล่า ขณะนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการประสานเรื่องของการขอมาฉีดวัคซีน
ให้ชาวกัมพูชาในประเทศไทยแต่ก็ไม่ใช่สาเหตุของการนำวัคซีนเข้ามาเอง
แล้วให้คลินิกฉีดให้จะอ้างอะไรไม่ได้ทั้งสิ้น
แต่เมื่อกี้ถ้าเราย้อนภาพข่าวกลับไปถ้าคุณผู้ชมไปเสิร์ชหาข่าวในอินเตอร์เน็ตเนี่ย

มีข่าวขึ้นแน่นอนว่าเนี่ยแหละค่ะทางกัมพูชาเองเขามีการติดต่อประสานงานกับทางผู้ว่าสระแก้ว

แต่ณตอนนั้นคือข้อตกลงยังไม่ได้ยื่นเข้าไปพอยื่นเรื่องเข้าไปทางสบค.
สรุปสุดท้ายนะตอนนั้นคือไม่ได้เอาเข้ามาไง
ก็กลายเป็นกรณีนี้ขึ้นมาซึ่งคุณอนุทินบอกว่าเขาไม่เคยได้รับเรื่องนี้
ซึ่งตอนแรกคือเขาจะเอามาให้นั่นแหละ
ถ้าสมมุติจะพูดจริงเนื่องจากตรงนั้นมันเป็นจุดชายแดน
ใช่เขาจะเอาจอสันแอร์จรสันมาให้
ซึ่งเขาก็บอกว่ามีบางคนคนไทยบางคน
อันนี้ตามข่าวนะ ก็ข้ามไปฉีดก็มีแต่ต้องจ่ายเงิน
ตอนนั้นก็บอกตอนนั้นที่เป็นข่าวแล้วบอกว่าก็ไม่ได้อีก
กรณีนี้ก็ห้ามทำนะตอนนั้นนะคะ

ก็สุดท้ายก็เนี่ยค่ะเหมือนเป็นภาพที่มันเล็ดลอดออกมา
เพราะว่ามีคนเนี่ยนำภาพแล้วก็แบบแคปรูปโพสต์รูปต่างเอาไว้เนี่ยนะคะ
เอาไปส่งให้หมอแหลปแพนด้าก็เลยกลายเป็นประเด็น
เราถึงได้ทราบว่าเอาล่ะสาแก้วมีจรสันอันจรสันมาเฉยเลย
โรงเกลือมันก็จะมีรถตู้ข้ามไปปลอยเป็ดอะ
แค่ตรงนั้นคุณก็ได้ฉีดแล้วจรสันแอนจรสันให้เลือกวัคซีนได้แล้ว
เฮ้ย

โอ้โหพี่มด

กุมกามน่ะก็ว่ากันไปคือคือมันก็

อย่างรถเมย์ไม่ค่อยมีอย่างฉันกับหนุ่มคงจะมีตาบาปกันเยอะ

จนถึงวันนี้มันไม่ใช่จะดีขึ้นเลยเธอ
เอาจริงเราไม่น่าบอกให้คุณผู้ชมไปขุดรูปเรามาจริง
จริงใครเป็นคนคิด ไม่น่าถามเลยอะ มีอยู่คนเดียวเนี่ย
ก็น่ารักขุดแองจี้มาด้วย ดีแล้วขุดแองจี้มาด้วยนะ ตอนนี้
แต่คนก็บอกว่าถ้ามดดำจะมาอย่างนี้อย่าเพิ่มเวลาดีกว่าเขามาก็ไม่ไม่ตรงต้องมาหกโมง
คือฉันยังไปเคลียร์ที่อื่นไม่ได้นึกออกไหม สิ่งที่เธอ ไปทำบอกว่า แล้วไง แล้วทำไมผมยังมาได้เลย
อะไรนะ ก็มึงชั่วใส่รายการเขาไง ผมยังมาได้เลย อะไรไม่เกี่ยว
ของเธอรุ่นจบเลย คุณน่ะคุณก็ต้องบอกไปเลยเอ้ยมันอย่างนี้อย่างนี้

ฉันไม่ได้จิตใจอมหิตผิดมนุษย์มนาเหมือนเธอ
แค่นี้ฉันต้องรีบเร่งแบบโอ้โห

กระถิ่นไอ้ไข่ครับแน่นอนเขาบอกแม้กระทั่งสถานการณ์โควิดเนี่ย

เฮ้ยกระถิ่นวัดไอ้ไข่เนี่ยมันเท่าไหร่
วันนี้เรียกได้ว่าหลายคนก็ยังมีความศรัทธาไอ้ไข่กับพานบุญอยู่

หรือเมื่อสองปีที่ผ่านมาไอ้ไข่คือกระแส
ไอ้ไข่ถึงขั้นมาเป็นละคร นะครับ
เพจเฟซบุ๊ควัดเจดีไอไข่สรุปยอดกระถิ่นสามัคคีปีสองพันห้า
รวมเป็นจำนวนเงินนะฮะสามสิบล้านบาท
สามสิบ สามสิบนะ
ล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดบาทห้าสิบเอ็ดสตางค์
เป็นเงินที่เขาโอนเงินสดเลยนะ

แล้วก็เป็นพุ่มกระถิ่นไอ้ไข่เนี่ยหนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบหกบาท

กติแต่ละปีก็คือยอดเยอะมากทุกปีอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
แต่ว่าทุกคนก็จะอยากรู้ว่าเอาล่ะปีนี้เนี่ย
ยอดจะอยู่ที่เท่าไหร่อะไรแบบอย่างนี้เนาะ
ฮะ ดูสิ นะฮะ
คือทุกวันนี้คนก็คือยังแบบว่าศรัทธามากอย่างที่พี่มดดำบอกค่ะ

ก็ต้องไปไหว้ทั้งสองอย่างแล้วก็ต้องไปขอตอนนี้ต้องบอกว่า
วัดเจดีก็คือมีการจัดสถานที่แบบเป็นเรื่องเป็นราว

แล้วเวลาเดินวนก็คือวนออกทางเดียวอย่างนี้ค่ะ

ก็ยังทำให้คนไปเยอะอยู่นะพี่มดตอนนี้

ที่จริงเนาะกัญชัยเนาะตอนที่เราไปยังไม่ขนาดนี้เลยนะเธอเนาะ ไม่มีอะไรเลย วัดพานบุญไม่มีอะไรเลยเม วัดพานบุญฉันกับพี่หนุ่มไปอะเป็นคนเริ่มต้นสร้างโบสถ์เลยด้วยซ้ำไป ใช่เมื่อก่อนไม่มี น้อยแบบ วัดพานบุญ ทำไมขาวขนาดนี้ รูปค่ะรูป อืม แต่จริงๆต้องบอกว่า อืม
เจดีอะค่ะเขามีการทำพื้นที่เพิ่มเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะจากพื้นที่เดิมที่
ทำไอ้ไข่เนี่ยมันตั้งแต่แรกตั้งแต่สมัยอยู่ปากโป้ง ตั้งแต่ช่องแปด

ไม่หนุ่มเป็นคนเอามาตอนแรกเลยไอ้ไข่ไอ้ไข่เนี่ย
จริงแล้วก็เนี่ยอยู่บนรถไอ้ไข่อยู่บนรถเอามาให้มดดำโอน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเธอเอากุมารทองมาให้ฉันทำไมวะ
ไม่แล้วเอาจริงนะคะวันนั้นที่มีโอกาสได้ไป
เขาเหมือนมีแบบเป็นที่เก็บไก่อะค่ะ
ไก่ที่คนนำไปไหว้นำไปนำไปแบบว่าถวายอะพี่พอเวลาหลังจากถวายเสร็จอะค่ะ

เขาก็ไปหาสถานที่ต้องแบบซื้อที่บริเวณข้างวัดตรงนั้นน่ะ
แล้วก็เอาไก่เนี่ยไปโอ้โหมองไปนี่เป็นสุสานไก่

แต่เมื่อก่อนผมกับมดดำจะไปกอดอยู่เลย
ที่ไปแรก ไม่ถู ยังไปกอด ไปกอดไปถูไปกอดไปลูบไปคลำอยู่ตลอด
ทีนี้เขาย้ายกลับไปเก็บไว้นะ
ก็เป็นถึงละครเป็นถึงอะไรแล้วอะ
ตอนนี้ก็สามสิบเอ็ดล้าน เขาน่าจะ
อ้าว วันนี้เราแจกกันแบบจริงจัง

เลือกจากมาดามฟินไปแล้วไงที่บอกพี่นะ

ไปผมเมื่อกี้มดดำฉีดน้ำหอม

เออเป็นกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวหอมมากนะ

ไม่แล้วเอามาเสือมาทำไมแล้วไม่เห็นมีเสืออยู่ใน

เขามีตัวหนังเดี๋ยวมีเขามีหนังโฆษณาขนม

อิ่มไงโอ้โหกินเต็มพุงกลางอะ
ทำไมเธอไม่บอกตัวเองอะตัวเธอเก่งเก่งกว่าเยอะ

มีความสุขมากเวลาที่ฉันทำงานขับตึกผ่านตึกฉัน
เห็นอะไร แล้วบิลบอร์ดของเธอลงไปของฉันก็ลงด้วย
พี่สองคนเนี่ยบอกแล้วว่าแยกจากกันไม่ได้หรอก

เอาละครับกลับมาเดี๋ยวใส่ไข่กันต่อฮะ

พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน
โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ

อ้าวไปดูกันค่ะ
ประเทศที่มีมหาเศรษฐีมากที่สุดในโลกนะคะ
แล้วก็ประเทศที่มีมหาเศรษฐีมากที่สุดในโลก

ทุกปีก็จะมีการจัดอันดับอะไรต่างนานาค่ะ
โดยปีนี้ทั่วโลกมีจำนวนมหาเศรษฐีนะคะ

จากทั้งหมด หกสิบแปด ประเทศ
ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว สี่ร้อยสิบสี่ คน

สำหรับสิบอันดับบุคคลที่รวยที่สุดในโลก

พันล้านเหรียญสหรัฐนะคะพี่
คิดถึงตอนที่เขามาเมืองไทยจำได้ไหม

หมูป่าตอนที่เขาติดถ้ำเชียงรายแล้วเขาเอาเรือดำน้ำจิ๋วมาให้อะ
แล้วเรือดำน้ำจิ๋วของเขาตอนนี้อยู่ไหนวะ
จำได้ไหมคือตอนนั้นมันเป็นคำถามว่าเมื่อวานนี้พี่นั่งอ่านข่าว

เขาเคยมาแล้วเขาเอาเรือดำน้ำจิ๋วเพื่อที่จะช่วยสิบสามหมูป่าไง

เจฟเบโซค่ะอันนี้อเมซอน อันดับสามค่ะเบอร์นาร์ดอาร์โน อเมซอนเจ้าอเมซอน คือ
อันดับห้ามาร์คซักเกอร์เบิร์กค่ะ หกลอเรนบัฟเฟต เห็นไหม เจ็ด
เป็นบริษัทเกี่ยวกับเรียน
อ๋อเหรอมูเกสอัมบานีน่ะเหรอเป็นชาวอินเดีย
แล้วก็เก้าค่ะสตีฟมอลเมอร์อันนี้ของ Microsoft เหมือนกันนะคะ
แล้วก็สิบเบอร์ชานปูเอและครอบครัวก็คืออาเมสเห็นไหม
ถูกต้องแต่ถ้าเกิดว่าหากจัดอันดับมหาเศรษฐีในประเทศไทยบ้าง
อันดับแรกของโลกนะคะที่มีจำนวนมากที่สุดก็จะมีหนึ่งเนี่ยจีนแผ่นดินใหญ่
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า หนึ่งพันห้าสิบแปด คนนะคะ
ส่วนสหรัฐมีหกร้อยเก้าสิบหกคนอินเดียหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนเยอรมนีหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคน
สหราชอาณาจักรค่ะหนึ่งร้อยสามสิบสี่คนสวิตเซอร์แลนด์หนึ่งร้อยรัสเซียแปดสิบห้าฝรั่งเศสหกสิบแปดบราซิลห้าสิบเก้า

ไทยอยู่ในนั้นด้วยนะคะเวลาจัดอันดับมหาเศรษฐีโลกเนี่ย
คนไทยเนี่ยเศรษฐีไทยอยู่ระดับแบบว่าถ้ารวมทั่วโลกอยู่ระดับ๔
ถูกต้องมีมหาเศรษฐีที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยห้าสิบสองคนซึ่งอย่างนั้นติดอันดับของโลกด้วย
ถ้านับเป็นสิบอันดับของประเทศที่แบบมีมหาเศรษฐีรวมอยู่
จีนปีนี้ก็เยอะขึ้นเนอะถ้าดูแล้วจีนเนี่ยตอนนี้เยอะขึ้นเยอะเลยอะ

วันนี้ก็อีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับการแก้อาถรรพ์
ขอนไม้หัวเรือเนี่ยนะฮะ

ผมถามก็ไม่ได้ ถามอะไรก็ไม่ได้ นั่งหลับไปไปหนุ่มไป
เขาเปิดเผยว่าเขาเจอขอนไม้หัวเรือ
อยู่ดีเนี่ยลอยเข้ามาที่ปากอ่าว
มันตกใจไงมันลอยเข้ามาหัวเรือมันก็ต้องลอย
ฉันใช้มันดำปุบดำไหว้ คุณก็อย่าคุณก็อย่าเน้นลอยเข้ามา

ไม่ได้ผู้ประกาศข่าวรับรางวัลเป็น

เร็ว
คือลอยเข้ามาติดปากอ่าวตากวน

ก็ไม่รู้อะจะไปรู้ได้ไงอะ

ลอยมากระแทกที่เรือของลูกชาย

มันก็กลับไปย้อนเวลาสองปีแล้วก็ไปนั่งดูป่ะว่าเป็นยังไง

เขาเอาเรือออกเก็บอวนที่วางไว้
ก็พบหัวเรือขอนไม้เนี่ยผุดขึ้นมาจากน้ำทะเล
แล้วก็กระแทกที่เรืออีกครั้งหนึ่งถามอีกไหมว่าแรงไหม

ได้แต่เชื่อว่าขอนไม้เนี่ยจะมีอาถรรพ์
นำขึ้นมาบนฝั่งจากนั้นทุกค่ำคืนนะฮะ
ก็จะมีเสียงสุนัขหอนเห่าหอนจนน่าแปลกใจ
เลยไปตามหมอผีเนี่ยมาสะกดวิญญาณไว้
ด้วยการนำเหรียญห้าบาทเนี่ยตอกใส่ขันตอกตอกใส่กับขอนไม้นะฮะ
ซึ่งหลังจากทำพิธีดังกล่าวเนี่ยในโฉบผู้เป็นสามี
ก็ประสบโชคประสบลาบถูกหวยเรียงเบอร์ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
สองงวดติดติดเลยแต่หลังจากนั้นก็ไม่เคยได้โชคลาภอีกเลย
เขาว่าอย่างนั้นนะครับจนนายรบนะอินทรมาพันธ์เนี่ยกล่าวว่า
ขณะที่ตัวเองเดินทางไปบริเวณสาราชุมชนเริ่มสัมผัส

สัมผัสได้ถึงความอาถรรพ์นะ
จนไปเจอกับขอนไม้ที่วางพิงอยู่กับต้นไม้นี่แหละ
ซึ่งพบว่ามีเงาลางนะเป็นผู้หญิงสาวเลย
เชื่อว่าเป็นวิญญาณของแม่ย่านางที่สิงสถิตอยู่กับขอนไม้
ก็ยืนรอให้มาสัมผัสพูดคุยจนตัวเองเนี่ย
เขาบอกผู้หญิงรอเขานะเธอ เออเออเออ
แม่นางไม้เนี่ยรอเขาแม่ย่านางเนี่ยรอเขา
อยากจะพูดคุยกับเขาจนได้มีโอกาสสื่อสารกันนะ
โดยวิญญาณแจ้งว่านำเขามาวางผิดที่ผิดทาง
เขาจึงไม่ให้โชคลาภต่อเลยไปเลย
ไปเลยตอนถูกสองงวดแล้วก็เอาเขามาวางผิดที่ก็เลยไม่ให้แล้ว

ยังไม่จบข่าวกูยังไม่จบแต่เพราะมึงมึงกระแทกก่อน
ก็จะไม่รู้จะเล่ายังไงแล้วเหมือนกันนะ
จากนั้นเนี่ยนายลบก็ไปทำการตรวจสอบ
แล้วก็พิสูจน์ขอนไม้เนี่ยโดยเพราะมันมีเหรียญห้าบาทเนี่ย
ถูกตอกฝังไว้กับขอนไม้เมื่อหยิบมาดูปุ๊บ
ทำไมฮะคุณจะปุ๊บเสียงแหลมขนาดนั้นสิ

ก่อนจะบอกแม่ย่านางขอนไม้หัวเรือเฮียนเนี่ย
เขาต้องการนำขอนไม้ไปปักไว้ตรงจุดหันหน้าไปทางทะเล
โดยนายรบนำเสียมเนี่ยมาขุดในจุดที่วิญญาณบอกให้วิญญาณเข้ามาชี้นะ
มาชี้บอกขุดตรงนี้นะไปวางฝังดินอยู่ตรงนี้นะ
นี่เจอเหรียญนี่ไง ดูเลขสิ เออ สิบ

ก็ใช่ไง แต่ไม่ จะมีเลขเลยเธอแล้วมาถามว่าเหรียญอะไรวะ

สิบสาม

ใช่ค่ะ

ไม่รู้จะคุยกับเขาไงว่า จะหอนตอนไหน ไม่คนอยากในนี้คนอยากเห็นคุณแม่กับพี่หนุ่มใส่
ต้องใส่ฮูตคู่กัน มดดำพี่ถามจริงรูปนี้มันเป็นรูปมดดำเปล่าวะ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
เขามีคนเอาเด็กหน้าเหมือนมากันเธออ๋ออันนี้ใช่อันนี้ใช่ไหมเออ
นี่ตอนคุณติดยาใช่ไหม อ๋อเหรอ อีบ้าสมัยเด็กๆอีผี แต่แล้วอย่างคนนี้ต้องให้รางวัลไหมพี่มด
รูปนี้ เห็นไหม ดู ก่อนดูก่อน มีอีกหลายรูป ให้ให้ ให้ให้ เฮ้ยคุณดูอันนี้ดิอัน นี้อันนี้อันนี้อันนี้เด็ดอันนี้ เด็ดอันนี้เด็ด
อันนี้ของโพลิพัสไง โอ้เอามาให้ทุกคนเลยไม่ต้องเลือกอันนี้ แองเจิ้งแองจี้มีหมด อ่า
ผีสมัยก่อนรายการอะไรชมรมคนหัวลุก
อ้าวก็เขาบอกให้จะประกาศก็ต้องดู
เดี๋ยวค่อยประกาศเธออ่านข่าวที่เขาจ้างเธอมาเนอะ

ชาวเน็ตยกให้เป็นคนมักง่าย สองพันยี่สิบเอ็ด เก๋งไม่ติดป้ายทะเบียน
ขับทับเสา ฝ่าเลน

อย่างนั้น เนี่ยนะครับคืออดใจที่จะคอมเมนต์ไม่ไหวนะครับหลังจากเพจควายเอ้ย
ได้แชร์คลิปเหตุการณ์ที่รถเก๋งสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ
ซึ่งจะมีเสาเนี่ยกั้นทางไว้เป็นช่อง
แต่เมื่อมาถึงตรงทางออกเข้าทางขนาน รถเก๋งคันนี้เนี่ย
เบรกแล้วก็จอดดื้อเลย ทำให้ผู้ที่ขับตามมาเนี่ยต้องเบรกอย่างกระทันหันด้วย
ดูสิฮะเนี่ยแล้วไปอย่างเงี้ยฮะ มันไปแบบนี้ฮะแล้วแผ่นป้ายทะเบียนก็ไม่ติดอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ อุ้ย
เนี่ยดูสิฮะ คือรถเก๋งคันนี้เนี่ยนะครับคือทำในสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยนะครับ
คือขับเบี่ยงออกไปทางขวาแล้วมีเสากั้นอยู่ก็ขับทับไปเลยจนเสาพลาสติกเนี่ยล้มลงไปแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นมา
แต่เสียหายนะฮะ เนี่ยครับ คือส่งผลให้เกิดอันตรายกับรถทางตรงที่ขับมาด้วยความเร็วนะครับ
แล้วก็อาจจะไม่มีใครคิดว่ามีรถโผล่มาทางนั้น แล้วก็เดี๋ยวชนชนขึ้นมาเดี๋ยวตายขึ้นมาก็เดือดร้อนคนอื่นเขาอีก
ไม่ใช่เดือดร้อนตัวเองนะ จริงแต่แบบว่ามัน ไม่มีทะเบียน
แล้วทะเบียนก็ไม่มี ดูสิ เอาใครรู้เนี่ยญาติใครขับรถแบบนี้ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ไปบอกเขาด้วยนะว่าสังคมเขาด่าอยู่ ด่าสิ เออเนี่ย ด่าจริงๆเนาะ
พี่หนุ่มเป็นคนส่งมาสิอะไรอีกอะโอ้โหคุณแม่เคยเต้นขนาดนี้เลยดูดิ
คอนเสิร์ตไงของตีนาไงตอนนั้น จริงป่ะพี่หนุ่มเนี่ยดูดิเฮ้ยอันนี้ผมไม่เคยเห็นมดดำเต้น
เธอไป อืม ก็ส่งไปให้ของว่า ในทวิตเตอร์เหรอคะอันนี้ ในเฟซบุ๊กไหม
ก็ดูสิ ให้ให้ให้กล้องจับไปดิเอา เดี๋ยวนะมันเร็วพี่ เนี่ย อืม ไม่เต้นแรงมากดูดิ
สิบกว่าปีที่แล้วอ๋อนี่มันเขาทำเองแล้วเขาทำเองฉันไม่มีอย่างนี้แน่นอน
เสื้อตัวนี้ เสื้อตัวนี้ เสื้อตัวนี้คุณไม่ให้หนูนะ ทำเองได้ยังไง ทำให้มันเร็วๆ
เออยังอยู่นี่อยู่เลย ยังอยู่ ไม่นี่คุณเต้นเพลงอะไร
ก็ไม่รู้ตอนนั้นของตินายี่สิบปีอะกี่ปีแล้วล่ะ
ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำ มายี่สิบปีของคริสติน่าปีคริสติน่าทำซีอะไรนะ เออ อ๋อเหรอ อืม
เราพูดถึงเซรั่ม จริง เซรั่มตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่านิยมมากในท้องตลาด
กับแพ็คเกจใหม่ สี่ แบบ สี่ ดีไซน์นะคะ กล่องซูเปอร์สตาร์
แล้วก็จะมีฟีเจอร์น่ารักเหมือนถ่ายรูปกับซงจุงกิด้วยค่ะทำอย่างนี้เลยเนี่ย นี่เห็นไหมอ่านดูที่อย่างเงี้ย
นี่เด้งขึ้นมาแล้ว แล้วเอารูปเราไปยืนถ่าย นี่ อ๋อเหรอเป็นรูปคู่ได้เลย อ่า
แต่บางทีก็ต้องถามทรงจุงกิเขาอยากถ่ายด้วยหรือเปล่า
นี่แล้วก็ยังมีดาราดังอีกหลายคนนะครับนั่นก็คือคุณแพทย์ณปภาคริสหอวัง
ขวดเนี่ยห้าพันกว่าบาทแต่วันนี้ ไม่ขาย เขามีแพ็คคู่หนุ่ม ไม่ขาย ขายเท่าไหร่
ในกล่องเนี่ยมีสองขวดราคาพิเศษนะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท จาก ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยนะฮะ
ลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่องทางการติดต่อครับ แอดไลน์ แอท ดี อาร์ จุด
อย่างที่บอกจาก ห้าพัน กว่าบาทเหลือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เนี่ยลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ
อยู่เรื่องของคุณซีใช่ไหมคุณซีนะใช่ไหมคุณพระดำใช่ไหมอ่า
แต่วันนี้โอ้โหเนอะสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเนอะสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดคนช้อปปิ้งกันไงเธอ
วิ่งกันยิ่งกว่าเลยคุณแม่ เออจริงสุดเลยอะเห็นแบบกดกันใหญ่เลยอะ
รอแล้วบางทีกดไว้ในรถก่อนรถเข็นก่อนแล้วก็จ่ายทีเดียวเลย
พี่หนุ่มถามหน่อยที่น้องน้องเบ้นน้องยาดาเขาส่งให้พี่อะพี่มีคอนแท็กส่วนตัวเหรอคะ เบอร์ส่วนตัว
พี่คุยกับทางพี่กบไง อ๋อ คือไม่ได้น้องเขาไม่ได้ส่งให้พี่อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ประกบไม่ว่าได้คุยอะไรกันอยากรู้นิดนิดหน่อยหน่อยไม่
ไม่ประกบส่งมาให้ อืม ดังทั้งวันตอนเนี้ย อืม อะไรเหรอ
คุณไม่มีเหรอคุณไม่มีอันนี้เหรอ คุณไม่มีเหรอมีไหม มีไหม อ้าวก็สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดน่ะ อะไรอะ มี มี

ปกติจะเห็นโทรกันตั้งแต่เช้าเย็นแบบ
วันนี้หายไปไหนมาโทรไปอ๋อไม่มีใครอยู่เลย

โอเคเดี๋ยวกลับมาครับ
เตอร์แบรนด์หอมฟุ้งบำรุงผิว ไปค่ะ ตอนนี้จริงๆแล้วน้องไม้พิรัตก็คนไปถามเขาว่าเรื่องซาร่าจริงๆแล้ว
คือมีซาร่าเขาออกมาโพสต์เยอะเหมือนกันอย่างที่ตอนนี้คือซาร่าทำหลายอย่างนะตอนนี้
อย่างเขาบอกว่าทำน้ำพริกขายด้วยอืมนางทำน้ำพริกขายก็คือนางมีลูกน้อยอะ
นางก็อยากจะอยู่ใกล้ใกล้ลูกน้อยนางนางก็ทำน้ำพริกขายคนก็ไปว่านางอีกว่า
เฮ้ยทำไมมาทำน้ำพริกขาย นางก็เลยงงกันว่านางทำน้ำพริกขายแล้วมันผิดตรงตรงไหนเหรอ
คือนางยังต้องเลี้ยงเด็กน้อยอยู่อะก็เลยโดนจับตามองอีกหลังจากที่คนไปไปว่านางเยอะ
นางลงรูปอะไรคนก็ไปว่านางอะ นางก็โดนจับตามองสำหรับไม้พิรัต
เมื่อซาร่าคาซิงกินี่เนี่ยออกมาโพสต์ภาพคู่กับน้องแม็กซ์เวล
พร้อมกับระบายความรู้สึกถึงเรื่องราวที่ต้องอดทนหลังโดนทำร้ายมาโดยตลอด
ล่าสุดเนี่ยนะฮะไมค์ก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ว่าผมไม่ทราบขออนุญาตไม่ตอบเรื่องบุคคลที่สาม
ถ้าตอบไปแล้วมันก็จะไม่จบ ตอนนี้ขอโฟกัสแค่ลูกเท่านั้นครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้มีโอกาสไปหาน้องก็สนุกได้ใช้ชีวิตร่วมกันประมาณ สามถึงห้า วัน
เขาก็โตขึ้นและมีสนขึ้นบ้างตามวัยเวลาจะไปทำงานก็จะบอกเขาทุกครั้ง
ภูเก็ตหรือยังไม่รู้ ใช่ไหม อยู่ภูเก็ต

มันตุ๊กตาผมชอบไปกดไลค์ให้ลูกเขา

พี่ไม่รักเด็กเล็กแต่พี่รักเด็กแบบอายุประมาณนี้ไง
ความ เนี่ยเราเนี่ยเราเนี่ย
มีคนส่งรูปมาเมื่อกี้เนี้ยแล้วมีผู้ชายสองคนหอมแก้มพี่มดดำไม่รู้คือใคร
นิกกี้กับนี่ไงกับเมาส์ กับเมาส์กับนิกกี้

ไม่ใช่นิกกี้เมาส์สมัยก่อนไง

นิกกี้เก้านิ้ว เรามีรูปอะไรเยอะนี่นี่ไงนิกกี้เมาส์ เนี่ย

กล้องจับไป เออเห็นไหมเนี่ย รูปนี้ยังเด็กๆกันอยู่

สมัยก่อนอ้วนกว่านี้เยอะเนอะ

นิกกี้เมาอะตั้งแต่นิกกี้เมาตั้งแต่มาวันแรกแรกอะอ้าว
เด็กอยู่เลยอะ

พลอย ดูสิ

เตรียมฟ้องคนที่ว่าลิซ่านะคะ
เรียกค่าเสียหายพันล้าน
ถือว่าเป็นประเด็นที่แบบว่าคนพูดถึงกันมาก

นอกจากนั้นเนี่ยบางคนในกลุ่มยังด่าพาดพิง

จนมีข่าวลือว่อนเน็ตมาบอกว่าคุณแม่ของลิซ่ากำลังเตรียมดำเนินคดีฟ้องร้อง
เอาเรื่องแทนลูกสาวอยู่ล่าสุดผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งค่ะ
เขามีการไลฟ์สดพูดคุยกับคนที่อ้างว่าเป็นแฟนเก่าของคนที่ว่าลิซ่าค่ะ
ระบุบอกว่าตนได้ถูกเรียกตัวไปสอบถามข้อมูลแล้วก็ได้ให้ข้อมูลไปครบถ้วน
โดยทางครอบครัวลิซ่ากับทางค่ายวายจีเลยเตรียมฟ้องร้องดำเนินคดีกับคนที่ว่าลิซ่าค่ะ
ซึ่งเรียกค่าเสียหายคร่าวอยู่ที่พันล้านวอน
แต่ตัวแหล่งข่าวไม่แน่ใจว่าหน่วยเป็นเงินวอนหรือเงินบาท
ถ้าหากเป็น หนึ่งพัน ล้านวอน ก็จะตีเป็นเงินไทยที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านบาทค่ะ
อย่างไรก็ตามแฟนคลับมีการยืนยันว่าได้ส่งหลักฐานไปทางต้นสังกัดจริง
แต่เรื่องที่ทางค่ายจะดำเนินคดีหรือไม่
คงต้องรอความชัดเจนกันอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้เป็นบอกว่า เป็นลือกันมานะคะก็ต้องรอ
ชัดเจนว่าจะเป็นอย่างไร โอ้อาต้อยกลับเข้าโรงพยาบาลรักษาตัวอีกรอบนึงแล้วคะ อืมอืม อืม ใช่อาต้อยนะครับก็อาต้อยเศรษฐาศิระฉายานะครับเพิ่งจะผ่านวันเกิดครบเจ็ดสิบเจ็ดปีไป ล่าสุดเนี่ยนะฮะก็อาต้อยเองนะครับ ก็เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะฮะโดยระบุว่าทางฝั่งของน้องอีฟนะครับบอกว่านี่คือการ entertain พ่อ
เราต้องเตรียมตัวมาให้พร้อม พ่อจะได้กินได้เยอะๆแล้วก็หายไว
ต้องให้พ่อดูดาราคนโปรดโจชิงฉือ

เนี่ยนะครับอาต้อยเศรษฐาบอกกินเยอะๆนะเดี๋ยวก็หายนะครับพ่อ

เล่นละครผมหลายเรื่องนะฮะ เรื่องล่าสุดที่ผมเคยเล่นกับแกก็คือเรื่องอะไรนะเจ็ดประจันบาน

แต่เป็นละครนะ ผมเล่นเป็นละครผมเล่นเป็นละคร น่าจะเป็นแบบ
ตอนนั้นผมอ้วนด้วย ผมเล่นเป็นตังกวยแซ่ลี

แล้วผมก็ผมเล่นเรื่องนี้ผมก็เอาชื่อตังกวยไปตั้งเป็นชื่อหมา

เมื่อก่อนมันก็จะเป็นหนังใหญ่ไม่ใช่แต่เป็นละครมืด

ต้อยแกเล่นเป็นพ่อผมเรื่องนั้นอืมนะซึ่งอาต้อยก็ตอน
เราก็ได้จะส่งกำลังใจให้แกเนอะ ใช่ แต่แกเราก็ยังส่งกำลังใจ
ทั้งที่แกเองก็แบบมีอาการเกี่ยวเรื่องของปอดด้วยนะ
แกก็แบบโอ้โหสู้กันมาดูดิ นะอ้าว อืม จริง

เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันครับ

ไม่ใช่อะไรนะพอมีอาหารการกินมาวางอยู่ตรงหน้าแหม

เห็นราคาข้าวแล้วเขาบอกเลยว่าสงสารพ่อกับแม่มาก
บอกว่าถ้าไม่ได้เป็นนักร้องเนี่ยชีวิตเขาจะเป็นยังไง
ปัญหาราคาข้าวเปลือกตกต่ำเหลือเพียงกิโลกรัมละห้าบาท
เราได้ยินกันมาเกือบสองอาทิตย์แล้วเนาะ
บาทก็ถึงบอกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะซองหนึ่งเท่าไห

ถ้าสมมุติเป็นครับแบบที่ใส่น้ำร้อนเท่าไหร่

เท่ากับข้าวกิโลหนึ่งกว่าจะได้ข้าวกิโลหนึ่งคุณคิดดูว่าทำต้องเกี่ยวข้าวนานขนาด

ซึ่งก็ต้องบอกว่าส่งผลกระทบให้ชาวนาเดือดร้อนกันในหลายจังหวัดกันเลยทีเดียวค่ะ
ล่าสุดคุณเบิ้ลปฐุมราชเองเขาก็มีการโพสต์เฟซบุ๊ก
เรื่องดังกล่าวนี้ค่ะ ระบุบอกว่ามาบ้านเห็นราคาข้าวสารแล้วสงสารพ่อกับแม่จัง
ถ้าไม่ได้เป็นนักร้องเนี่ยชีวิตจะเป็นยังไง
งานนี้ก็มีคนเข้ามากดไลค์แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอะนะคะ
ซึ่งก็แบบหลายคนก็เลยบอกเฮ้ยราคาข้าววันนี้แบบ
ราคาข้าวเปลือกตกต่ำมากจริง

คือมันจะมีสองแบบคือรถมารับเลยที่รับเลยที่ทุ่งนาหรือแม้จะต้อง

ก่อนเพื่อให้มันให้แบบมาคนละแบบอะคือตอนนี้ถ้าเขาต้อง
การประหยัดเองอะเขาจะต้องสีเองค่ะคือสีเองไม่รู้วิธีการไหนต่างใช่คือ
เขาบอกว่าเนี่ยเราขับรถมาจากเขาใหญ่จากถนนถนนมิตรภาพใช่ไหม
ตอนนี้ชาวนาเขาบอกเขาไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง
เพราะว่าไปส่งโรงศรีเนี่ยพ่อค้าคนกลางเขากดกดราคากดราคาข้าวเขาลง
วันนี้เราก็จะเห็นวิถีชาวบ้านเข้ามาสีข้าวกันเอง
แล้วก็มาวางขายตามแบบว่าริมทางอะ
วันนี้ถ้าคุณอยากจะช่วยชาวนาจริงนะ
คุณกลับมาจากอีสานผ่านโคราช
ชาวนาเขาเขาทำของเขาเองเขาสีข้าวตามวิถีชาวบ้านเขาเอง
แล้วก็มาขายอาจจะได้กิโลละสิบห้าบาท
แต่มันก็ถูกมันก็ดีกว่าได้กิโลห้าบาทอะแม่ตรงนี้
กิโลละห้าบาทจริงถึงบอกว่ากิน
เมื่อก่อนบอกไงสิ้นเดือนกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
บาททุกวันนี้กินอะไรได้อะกว่าจะได้ข้าวกิโลหนึ่งอะ
แต่ข้าวกิโลละห้าบาทเอาไปหุงได้แล้วเอาไปขายทุก
เอามาขายตอนนี้เราเห็นมันของมันแพงหมดเลย
วันนี้ทองก็ขึ้นขึ้นหมดหรือยังแม่ตอนนี้?

แต่ตอนนี้อันที่แพงคืออะไรคุณแม่

คือแบบตกใจมากวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมอะ
ไม่มีหัวใช้เท้าแล้วเพราะว่าใส่ไม่ไหว

ข้าวเป็นแบบเป็นแบบว่าเหมือนอาหารหลักของคนไทยอะ
แล้ววันนี้เหลือห้าบาทนี่น่าสงสารมากๆนะ พรมแดงลุกเป็นไฟครับเลดี้กาก้ากับลุกลุกสุดทรงพลังเลยเปิดตัวแล้วอย่างยิ่งใหญ่ที่กลายเป็นฮือฮา เอาไปพรมแดงสิไป
ไปทั่วโลกเลยหลังจากที่เรดี้กาก้าเนี่ยเขาปรากฏตัวในงานเปิดตัวภาพยนตร์ดราม่าแห่งปีของเหล่าสายแฟชั่นเลยล่ะ
ในชุดกระโปรงยาวสีม่วงผ้าซีทูจับเรฟทั้งตัวเลยล่ะ
เรียกว่าตอกย้ำฉายาเจ้าแม่พรมแดงฮะ
จนกลายเป็นสุดไอคอนิกนะฮะที่เหล่ามอนสเตอร์ต่างพากัน
แชร์ให้ว่อนโลกอินเทอร์เน็ตตอนนี้โลกออนไลน์ตอนนี้เต็มไปหมดเลยนะฮะ

มีเลยฮะคุณถามให้ผมสิ เดี๋ยวเราบอกก่อนค่ะ
เพราะว่าหลายคนที่เมื่อวานเรามีการแจกรางวัลไปเนาะ
มีการประกาศรายชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะของทวิตเตอร์
ข่าวใส่ไข่ค่ะพิมพ์ข่าวใส่ไข่
ใครที่แบบจะเขียนข้อความอะไรมาก็คือสามารถเข้าไปเขียนข้อความ
แล้วก็อย่าลืมแท็กเอาไว้หน่อยเนาะข่าวใส่ไข่ของเราอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็สำหรับวันนี้ที่มีการร่วมสนุกนะ

ใครเป็นผู้โชคดีเพราะรูปที่ส่งเข้ามานี่คือ
เราก็รอติดตามกันดูอยู่นะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ
พี่เคยเห็นอันที่เป็นกำแพงที่แบบว่าเขาสร้างขึ้นมา
แล้วอยู่ใกล้กับหมู่บ้านไหมคะแล้วสูง

บอกว่าคนจะขายที่บ้านแถวนั้นทิ้งหมดเลยนะ
พอเห็นภาพจากมุมสูงถ้ามองลงไปคือ

พร้อมกับนำช่างมาลื้อถอนแนวกำแพงสูงออกแล้ว

คือเขาโดนสั่งเลยแหละสั่งให้ลื้อถอนออกภายในสิบห้าวันนะคะ
คือนางวันธนาสังสุขเขาเปิดเผยบอกว่ารู้สึกดีใจมากที่เจ้าของที่ดินเนี่ย
ยอมรื้อแนวรั้วด้านบนกำแพงกั้นดินออกนะคะ
ซึ่งก็จะทำให้บ้านของตัวเองได้รับแสงสว่างจากภายนอก
ส่วนบ้านที่ได้รับความเสียหายนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากให้เจ้าของที่ดินเนี่ย
ลงมาดูความเสียหายหน่อยแล้วก็มาเจรจาถึงค่าซ่อมแซมบ้านด้วย
นายกเทศมนตรีตำบลลาดย่าก็บอกอะค่ะบอกว่าทางเทศบาลนั้นส่งเจ้าหน้าที่เข้าไป
ร่วมสังเกตการลื้อถอนด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการขุดดินภายในที่ดินแปลงดังกล่าวเนี่ย
เพื่อให้ทุกอย่างถูกต้องตามข้อกำหนด
ซึ่งทางเจ้าของที่ดินจะพยายามเร่งดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายใน สิบห้า วัน
ตามที่จังหวัดออกคำสั่งมาแต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วย
เพราะจริงจริงคนในหมู่บ้านเขาบอกว่าบางทีเนี่ย
เวลาน้ำมาบางทีน้ำมันไปขังอยู่ในหมู่บ้านเพราะว่า
ฝั่งนี้ดินมันสูงอะไรอย่างนี้
แล้วอย่างนี้ดินเขาจะทำยังไงอะ
เขาเอาดินมาจากไหนก่อนแม่ทำไมมันเยอะกว่านี้ โอ้ย มี

คนขุดดินขายคือเมื่อก่อนก็ไม่เข้าใจคือหลังหลังเนี่ย

บอกขุดดินคือสมมุติพ่อแม่ให้ที่ดินมาอย่างนี้

มันก็จะเลยเป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่หรืออะไรอย่างนี้ไง

ตกลงประกาศว่าใครได้อะไรยังไงบ้าง
มีไหมมีมีสักคนสองคนไหมในเฟซบุ๊คที่เราอยากจะแบบให้รางวัลกันไป

ตอนนี้มันเป็นพันแล้ววะ เป็นพันแล้วใช่ไหม
เป็นพันแล้วเหรอแองจี้บอกว่าแบบคนส่งเข้ามาเป็นพันแล้ว
แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมค่ะต้องบอกก่อนว่าวันนี้เราเล่นในเฟซบุ๊คเพจของข่าวใส่ไข่เนาะ
พรุ่งนี้แฟนรายการที่ดูหน้าจอโทรทัศน์อยู่นะคะ

เพิ่งเคยเห็นว่าเมื่อก่อนคุณแม่เคยกราบพี่หนุ่มด้วยนะ
รายการข่าวใส่ไข่เหรอ เออใช่ไง

เห็นไหมไปเอาภาพเก่าของเรากันมา
มาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะฮะวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สดกว่าไทย เพิ่ม ใหม่กว่าเดิม
ลา พบกันเร็วขึ้น ห้าโมง